อ๋ออยู่ในขั้นตอนของ เข้ามาแล้วครับเข้ามาที่สภาแล้วแล้วก็ท่าน รอง ท่านรองสอง ไม่ต้องดันแล้วครับ ใครดันวะ
อย่าถอย ถอย นิด ดูหลังให้ด้วย จะ จะจะดู จะดูครับว่ามัน
หารือกันว่ามัน น่าจะเรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้
เพื่อจะวินิจฉัยว่าจะบรรจุ
กระบวนการ ที่เขาร้องหมายถึงกรณีที่มีการร้องมาใช่ไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ
เวลาประชุมสภาผมต้องมา ส่วน
ความเป็นรัฐมนตรีกับความเป็นสสมันมีสสรัฐมนตรีที่เป็นสสแล้วไม่เป็น
สส คนที่เป็นสสเขาก็มีสิทธิ์ลงคะแนนเราก็ต้อง อย่างที่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยค่ะควรจะต้องออกอะไรยังไงไหมคะเพื่อที่จะให้
นั้นแล้วแต่แต่ละพรรค แต่ละพรรคเขาจะเป็นผู้พิจารณาว่า
ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีและบางพรรคเขาจะมีมติว่าออกจากตำ
แล้วก็คนลำดับถัดไปขึ้นมาแทน
แต่ว่า จำนวนสสก็ไม่ได้ขาดไปฮะ
ถึงจะเป็นรัฐมนตรีก็ตาม ถ้าเขาออกไปก็มีคนมาแทน

กรณีที่ไปทำหน้าที่ แต่วันประชุมสภาต้องมีประเด็นมีญัตติ
ระหว่างแต่ว่าที่จริงก็เคยมี สมัยที่ ผมเป็นนายก

วาระสี่ปีนี่เรายุบสภาไปก่อนเพราะว่าพูดเอาไว้ก่อนว่าจะอยู่ไม่ครบ
ก็เลย จวนจะครบเจ็ดวันก็เลยยุบสภา
ตอนนั้นก็ประธานสภาก็ที่จริงเป็นอีกพรรคหนึ่งนะ
แต่ว่าก็สามารถ คือพูดง่ายก็คือไม่มีเงื่อนไขให้มีปัญหา

ท่านยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถจัดสรรเวลาทั้งการเป็นรัฐมนตรีกับส

แต่ว่าวันประชุมสภาเนี่ยในระบบอย่างนี้

แล้วก็เป็นสสเป็นส่วนหนึ่งที่มี
สิทธิ์ที่จะลงคะแนนลงมติได้

นะครับทุกคนก็รู้ตัวอยู่แล้ว ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับ